คลิปเสียแป้งออกมาเป็นครั้งที่สามฮะทนายชัชวาน
เนื้อหาใจความที่เขาบอกมาเนี่ยคือฟังแล้วทนายมองยังไงฮะ
ยังเป็นยังเป็นประเด็นประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญเป็นประเด็นข้อที่หนึ่ง
ที่ตรงกับ ที่ ที่เป็นหนังสือร้องเรียนนะครับ
ในเจ็ดข้ออันนี้คือข้อหนึ่งเลยที่เขาเขียนไป
ใช่ครับเป็นข้อหนึ่งเลยเป็นข้อหนึ่งแล้วก็ลักษณะแล้วก็ฟังคือเป็นลักษณะอาจจะไม่ได้ต่อว่าหรืออะไรเกี่ยวกับก้าวล่วงถึงถึงถึงอำนาจศาลนะครับ ชิป ครับ
ท่อนสุดท้ายเขาพูดไปชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องของอยากระบายอยากจะเป็นความอึดอัดใจนะครับนะ
แล้วก็ยังมีคำคำขอโทษขออภัยโทษอะไรเงี้ยนะครับ
ผมผมฟังนะอาจจะไม่ได้เจตนาถึงขนาดก้าวล่วงหรืออำนาจอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าเป็นลักษณะของแสดงความอึดอัดใจจริงๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับผมตรงกับท่านผู้การแต้มก็น่าจะเป็นที่ที่เดียวกันนะครับน่าจะเป็น
ก็น่าจะเป็นอ่าก็ห้องเดียวกับคลิปสองนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะอัดครั้งเดียวกันหรือเปล่า
ผมว่าถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้ว อืม ทั้งสามคลิปเนี่ยมันถูกรวมกันมันถูกรวมกัน

นอกนั้นเนี่ย นอกนั้นกล่าวหมดแล้วแล้วก็ข้อข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดที่กล่าวถึงท่านอ่า ท่านท่านที่ที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ที่เป็น หัวหน้านะ ครับที่ เป็นหัวหน้า อ่าครับ อ่าใช่ อ่า คือเหนือกว่า อัยการบอที่เรียกเงินห้าแสน
ข้อที่เจ็ดถ้าถ้าถ้าเราประมวลนะครับทั้งสามคลิปรวมกันเนี่ยสิ่งที่เขายังไม่ได้พูดเนี่ย
อ่าก็คือข้อที่สามกับข้อที่เจ็ด
นะครับ ข้อที่สามก็คือเรื่องกลุ่มตำรวจที่ไปจับ
อาวุธปืนแล้วก็ไปเรียกรับเงิน อ่าเรียกรับเงินแล้วก็เห็นตอนตอนหลังเนี่ย
หลังก็มีนายตำรวจ ลายหนึ่งก็ออกมาบอกว่ามันมันมีก็เอาปืนไปจริงแล้วก็เอาคืนกันแล้วอะไร
ตามที่มีเป็นข่าวครับเมื่อวานผมก็ดูข่าวอยู่
ส่วนข้อเจ็ดก็คือถูกเรียกเงินห้าแสนเรื่องคดี สุดท้าย ไม่ให้ ห้า แสนบาท
ที่ยังไม่คุยเพราะฉะนั้นจึงน่าจะน่าจะน่าจะมีอีกน่าจะมีอีก
คืออยากจะพูดเขาอยากจะพูดให้หมดแต่ว่าจะต้องอยู่ในหนังสือฉบับนั้นแน่นอนครับ
ทีนี้หนังสือฉบับนั้นเนี่ยที่วันนี้ท่านธนกิจ
ก็เอาไปให้กับหน่วยงานต่างเพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อนะฮะ
วันนั้นทนายชัชวานก็ได้รับส่งมาถึงทนายชัช
แล้วก็ยื่นให้ธนกิจผ่านรายการของเราเลยเนี่ยนะฮะ แล้วแล้วคลิปเนี่ยทนายชัชวาล รู้เรื่องไหมฮะว่าเขาเขาปล่อยมาทางไหนอะไรยังไงส่งผ่านใครอะไรยังไง ครับครับครับ คลิปที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วคลิปที่หนึ่งที่สองผ่านทางทางคุณสวัยนะครับ
พี่สื่อมวลชนทางสื่อมวลชนของที่พัทลุงนะครับ
แล้วแกก็รับแล้วว่าส่งมาโดยตรงจากทางทาง เสียแป้งนะครับ
ส่งเข้ามาทางผู้สื่อข่าวนะครับนะ
ส่วนคลิปที่สามเนี่ย เมื่อคืนนี้พอผมกลับมาถึงนะครับ
กลับมาถึงบ้านนะครับก็มีพี่สื่อมวลชนโทรมาหาผม
บอกว่ารู้หรือยังมีคลิปที่สามออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอผมเข้าไปดูนะครับก็มีส่งเข้ามาดูให้ส่งให้ผมว่า
คลิปที่สามปรากฏว่ามันไปออกในช่อง ยูทูบ ช่องหนึ่ง นะครับ
ชื่อว่าอายุติธรรมสองนะครับ
ผมก็คลิกเข้าไปดู คลิกเข้าไปดูแล้วก็อ๋อ
แสดงว่าช่องทางต่อไปเนี่ย เขาน่าจะมีใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร
โดยผ่านช่องทาง YouTube ตรงช่องนี้นะครับ
ว่าเอาเป็นทนายของเสียแป้งนี่ไม่ทราบเลยเหรอเรื่องเรื่องจดหมายเขา
ส่งผ่านมาหรือว่าคลิปต่างเขาเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ย

ไม่ทราบจริงครับไม่ทราบจริงครับด้วยด้วยความสัตย์จริงเลยครับ
ผมผมประกาศอยู่เสมออย่างอย่างวันนั้นผมก็บอกคุณภาคภูมิว่า
แต่ทีนี้ ผมเชื่อว่าเขาไม่กล้านะครับเขาไม่กล้าที่จะโทร
เนื่องจากอาจจะโอเคเกรงว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาจจะจับจับสัญญาณอะไรของเขาได้นะครับเขาเขาก็ พอรู้พอสมควรนะครับ
แต่ผมเปิดอยู่แล้วครับไม่ว่าใครจะโทรมาหรือว่าแม้กระทั่งญาติญาติเขาจะจะโทรมา
บอกมาอะไรขอขอร้องให้ผมช่วยยังไงนะครับก็ขอร้อง
คือญาติญาติเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือขอร้องให้ผมช่วยให้เขาเขาเป็นห่วงเขานะครับ
อยากให้เขาเข้ามามอบตัวทุกคนเลยนะครับครับ อ่า อ่า
ไปชิงตัวจรวดแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาอะไรดำเนินคดีอะไรอยู่เนี่ย ครับ
ชั้นพนักงานสอบสวนกับชั้นอายการ ตัวเสียแป้งไม่ได้ใช้ทนาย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
แล้วเขาก็มั่นใจว่าเนี่ยเขาเขาสั่งไม่ฟ้องผมอะก็ก็จริงอะครับ
ก็อายการสั่งไม่ฟ้องเขาในในชั้นอายการจังหวัดนะครับ ครับ เขาก็เลยเชื่อว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไร
เขาก็เลยไม่ได้เรียกใช้ผมหรือว่าก็คือคบกันธรรมดาทั่วไปครับ
พนักงานสอบสวนส่งอัยการใช่ไหมฮะ ใช่ครับพนักงานสอบสวนส่งอัยการ
แต่อายการสั่งไม่ฟ้องในชั้นอัยการระดับจังหวัดครับผม แล้วไปโดนฟ้องในชั้นไหนฮะ
ชั้นอธิบดีครับ สั่งฟ้องในชั้นอธิบดีครับ พอพอคดีไปสู่ชั้นศาลก็เลย
ติดต่อมายังทนายชัชวาน ก็เข้าเรือนจำแล้วครับ ไม่ได้ประกันตัวไปแล้ว ไม่ได้ประกันตัว
ไปแล้วครับถึงจะเข้าผมก็ไปดำเนินการเรื่องของการขอประกันตัว
ก็นั่นแหละครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วครับก็เป็นเป็นคำตัดพ้อครั้งแรกเลยที่
ที่เขาคุยกับผมเรื่องของการประกันตัวนี่ก็คือเป็นมูลเหตุที่หนึ่งนะครับ
ที่สะสมครับ คือจนกระทั่งศาลท่านก็ลงมาในชั้นต้นว่ายี่สิบปีหกเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ก็ระหว่างที่สู้คดีนะก็มีน่าจะมีการขอประกันตัว
ประมาณสักสองถึงสามครั้งครับ ทนายชัชวาลยื่นให้ไหมฮะตอนนั้นระหว่างสู้คดี
ยื่นให้ครับให้ยื่นให้ครับผม แล้วแล้วสารท่านให้เหตุผลยังไงที่ไม่ให้ประกันตัวเสียแป้งฮะ
ก็ยังให้เหตุผลว่ายังไม่มีคำเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าเป็นคดีที่ที่อุกชะกันนะครับ
แล้วก็เกรงว่าจะหลบหนีครับ ครับ เสียแป้งเขายื่นหลักทรัพย์เท่าไหร่อะไรยังไงไหมฮะช่วงนั้น เอ่อ
ตอนแรกรู้สึกว่าครั้งแรกเลยรู้สึกจะสามแสนบาท ซึ่งซึ่งเท่าเท่ากันกับ นายนายจรวด
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเลยนะครับแม้แม้ผู้เสียหายจะเป็นเจ้าพนักงาน
บุคคลทั่วไปแล้วก็ปล้นทรัพย์บุคคลทั่วไปแค่นั้นแหละครับ
ครับคือเขาแยกเขาแยกสำนวนกันระหว่างของของแป้งกับของจรวด
แต่จรวดเนี่ยได้ประ กันตัว แป้ง ไม่ได้ประกันตัวใช่ครับใช่ครับครับใช่ ครับ
โดยสารท่านบอกว่าเนื่องจากคดีเนี่ยมีอัตราโทษสูงใช่ไหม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

ทนายชัชวัลบอกเขาว่ายังไงฮะ ก็
ผมก็อธิบายว่า ดุลพินิจดังกล่าวเนี่ย

ของนักโทษอีกคนนึงจำเลยอีกคนนึง
แตกต่างกันด้วยปัจจัยหลาย
อย่างอย่างเช่นอ่ามูลมูลค่าของทรัพย์หรืออ่า
ทุนทรัพย์ในการเอามาประกันตัวเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
พิจารณาแต่แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยหลักของการ
ดำเนินคดีเนี่ย ในเราเป็นนักกฎหมายเราทราบอยู่แล้ว
ว่าจะดูเรื่องของมูลเหตุของคดีความหนักเบา
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ความร้ายแรงและ
ประวัติแต่ก่อนของตัวจำเลยคนนั้นๆนะครับหรือผู้
ต้องหาคนนั้นนั้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของผมประวัติแต่ก่อน
ก็บอกว่าสารอาจจะมองว่าตัวเสียแป้งเองเนี่ย
เคยต้องโทษมาก่อนแล้วพ้นโทษมาไม่เกินห้าปีนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุเดียวกันนะก่อคดีซ้ำๆกันอะไร
เงี้ยนะครับอย่างเช่นอาวุธครั้งที่แล้วเนี่ยเขา
โดนเรื่องอาวุธปืนสงคราม แล้วครั้งนี้ก็โดนเรื่องอาวุธ
ปืนสงครามเหมือนกันนะครับผมก็คาดว่าอาจจะดูเรื่องของ
อดีตที่ผ่านมาด้วยนะครับหรือประวัติอาชญากรรมที่ผ่าน
มาด้วยไม่ใช่ดูแต่เฉพาะ เรื่องของทุนทรัพย์อย่างเดียว
นะครับเหมือนกับที่ในคลิปเขาบอกเขาจะบอกว่าทำไมเงิน
ก็เยอะนะครับติด อี เอ็ม ด้วยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็
ทำให้อ่าแล้วทีนี้มันมองไปถึงเขาก็จะมองไปถึงเรื่อง
ของผลกระทบจากการที่ไม่ได้รับการประกันตัวของเขาเสีย
ละลายเลยนะครับเขาโดนฟ้องเขาโดนอะไรหลายอย่างเจ๊ง
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับเขาเขาเข้าใจไหมฮะตอนนั้นที่
นายชัชวานอธิบายเขาฟังเนี่ย เขาดูเหมือนจะเข้าใจนะครับ
ดูเหมือนจะเข้าใจ อ่าดูเหมือนจะเข้าใจนะแต่ว่า
ดูเหมือนจะเข้าใจแต่ไม่พอใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปาก
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน

และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ